และผู้เข้าแข่งขันนักช็อปของเราในวันนี้ค่ะ
บอกได้เลยว่าเธอเป็นติวเตอร์ที่วัยใส น่ารัก หน้าใสพอๆกับเป๊กเลยค่ะ

ตอนแรกที่แนะนำไปว่าหน้าใสพอๆกับเป๊ก

ไม่น่าเชื่อเลยว่าเราจะวัยใสแบบเหมือนส่องกระจกเลยอะค่ะ

เป็นติวเตอร์วิชาสังคมศาสนาค่ะ
เก่งในอาชีพติวเตอร์แบบนี้แล้วในด้านการช้อปปิ้งเก่งไหมคะ

ถ้าไม่เก่งวันนี้นะคะไม่เป็นไร
เราจะประคับประคองคุณอันให้ไปได้ถึงข้อที่แปดให้คว้าเงินแสนไปให้ได้

ทำไมทุกคนหัวเราะอย่างนั้นนะคะ

ถ้าเป๊กไม่น่าไว้ใจผู้ช่วยของเรายิ่งไม่น่าไว้ใจเข้าไปใหญ่เลยค่ะ
เพราะว่าตอนนี้มารออยู่แล้วค่ะ
พี่ตีดอกสะดาว

อย่างพี่ตีเนี่ยสมมุติไปติวควรจะติววิชาอะไร

เพราะฉะนั้นพี่ตีต้องเอาความรู้ที่พี่ตีมีมาช่วยคุณอันวันนี้
เอาล่ะงั้นเราประสานมือกันค่ะ
เราต้องช่วยคุณอันให้ผ่านพ้นข้อที่แปดและคว้าหนึ่งแสนไปให้ได้
หนึ่ง สอง สามเฮ้
เอาละค่ะงั้นเข้าสู่การแข่งขันค่ะคุณอันค่ะ

ของชิ้นไหนราคาถูกที่สุด
และของที่จะมาให้เลือกอยู่ทางด้านโน้นค่ะ
ไม่ต้องมาชมหรอก

เราเดินไปอะไรก็น่ารักน่ารัก
ไอ้เราก็ไม่กล้าขัดใจ

เขาอยู่ตรงนี้ยังได้ยินเลยเขาไม่ได้บอกว่าน่ารัก

ทำร้ายคนด้วยวาจาระวังเบ้าหน้าจะไม่เหมือนเดิม
ใครมาน่ะ เออ นะ
ถูกหวยแน่เลยดีใจใหญ่เลยอะ ร้องไห้ดีใจนะ เป็นไร ตายแล้ว ตายแล้ว ตายแล้ว ฮะ ฮะ ตายเหรอ ต้นอ้อผมยังไม่ตาย
อ๋อต้นอ้อถามถามต้นอ้อตายเหรอมามามามามานี่มันเป็นแบบ พี่
มันเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไรเป็นอะไร คือ งู
ผมตายแล้วครับ ไอ้งูที่เลี้ยงไว้
ตายแล้ว เอ้าทำไมตายอะ ครับ
ผมเลี้ยงมันก็ตาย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

แล้วสมมติถ้าเราเลี้ยงหอยอย่างเงี้ย

เราต้องดูแลตลอดต้องประคบประหงม
เหรอ เออ

อาหารปลา เลี้ยงได้ปลาเงินปลาทอง
แต่เลี้ยงปลาอื่นดีกว่า เลี้ยงพวกปลาปลาคงปลาคาร์ฟปลาเงินปลาทองอยู่มันปากจัด ปลาอะไรฮะ
ถ้าปากจัดมึงเลี้ยงแมวดีกว่านี่
เออ อะไรเฟกัสเหรอ ยี่ห้ออะไร
วิสกัส เออวิสกัสอาหารแมวอย่างอย่างเปียก
เฮ้ย ไอ้น้องของพี่ดีกว่าเลี้ยงปลาคาร์ฟด้วย
จริงๆอะคนเขานิยมเลี้ยงสุนัขหรือว่าน้องหมาเนี่ย เลี้ยงง่ายนี่ไง เออ
นี่เพชรดีกรีอาหาร สุนัข เอาเมื่อก่อนเมื่อก่อนเห็นบอกว่าอะไรหลานสาวพี่อะไรอะ
หลานสาวพี่โทรมาขอเงินที่พี่โวยวายซื้อแมวอะไรอะ อันนั้นมันเรื่องเข้าใจผิด

กับหลานสาวโทรมาขอตังค์ เออ ว่าจะ เอาไปซื้อไอ้จักรยาน เออ เอ
แต่ทีนี้ ดันไปเจอแมวเข้า ถูกใจซื้อแมวมาตัวสองพันห้านะ
แมวบ้านแพงยัง
แมวเปอร์เซียไง ตั้งชื่อแมวว่าจิ๋ม อ๋อ

คราวนี้มันเด็กวัยรุ่นน่ะเลี้ยงไม่เป็น ไปให้กินของมัน เออ

นัก อันนี้ถูก กว่า เอ้ยเดี๋ยวครับ เดี๋ยวเดี๋ยวครับนะแล้วสรุปอาหารสัตว์ชนิดไหนราคาถูกที่สุดล่ะพี่ อันนี้ถูกสุด
เออ แล้วตกลงสามแบบนี้แบบไหน